จับตาดูกันดีเพราะว่าในโซเชียลร้อนระอุซะเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ
แต่คุณคะล่าสุดมีภาพหลุดออกมาเป็นระลอกอีกแล้ว
วันนี้เพจเจ๊มอยร้อยแปดปล่อยออกมาอีกล็อตใหญ่ไฟกระพริบเลย
ไหนว่าไม่สนิทกันแต่มาเที่ยวสวีทกันอ้าวคืออะไรรูปเพียบอี้อี้
นี่จัวหัวกันมาแบบนี้เลยแล้วหลักฐานภาพก็ตามมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่นี่แหละค่ะ
ชัดมาก ชัดค่ะชัดเลยว่าเป็นคุณโน้ตวิเศษแล้วก็แพทริเซียกู๊ดจริง
แต่ดูจากภาพก็ไม่ได้ชี้ชัดนะว่าทั้งคู่มากันแบบสองต่อสอง
เพราะว่าดูเหมือนว่ายังแบบมีคนอื่นร่วมเฟรมกันอีกเพียบ
ซึ่งก็อาจจะเป็นแก๊งกวนเดียวกันก็ได้ไง
แต่ชาวเน็ตก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันแบบดุเดือดมากเลย
เพราะว่าภาพหลุดที่ออกมาแต่ละครั้งมันช่างขัดกับคำให้สัมภาษณ์ของแพทิเซียเหลือเกิน
ยังไม่หมดคุณจากประเด็นนี้แหละคนที่พลอยโดนเอี่ยวโดนดราม่าไปด้วยก็คือคือ
โอ้โหบังเอิญเหลือเกินมือลั่นไปกดไลค์คอมเมนต์ที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาคอมเมนต์ด่าแพทริเซียไว้
ก็เลยต้องรีบออกมาขอโทษขอโพยว่าเธอมือลั่นจริงไม่ได้มีเจตนานะ
วันนี้ปูปรายามีชื่อไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่ง
ซึ่งกองทัพนักข่าวโอ้โหแห่ไปดักรอให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้กันหมดเลย
แต่ปรากฏว่าไปเกอร์ค่ะคุณ
ประชาสัมพันธ์แจ้งว่าสาวปูขอยกเลิกมาร่วมงานแบบกระทันหัน
เรื่องดราม่านี้กันแน่แต่เอาจริงนะคุณผู้ชม
ปูปรายาเป็นคนที่เวลาให้สัมภาษณ์กับสื่อเธอมีสติมาก
ฉันมีโอกาสได้ฟังคำสัมภาษณ์เก่าของเธอ
บอกว่าคือความทุกข์หรืออะไรต่างที่ผ่านมามันทำให้เธอเป็นเธอในทุกวันนี้
อันนี้เธอก็เข้าเขาเรียกว่าก้าวข้ามผ่านดราม่าของตัวเองมาได้แล้วแหละ